ที่ชนบุรีมีป้าคนนึงเมาเมาหนักมากคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่า
ค่ำไหนนอนนั่นใช่ไหมป้าคนนี้เมาไหนนอนนั่นเลยครับ
เขาเป็นใครอะ เขาเป็นใครหนูป้าก็ไม่รู้
ป้าไม่รู้จักเหรอครับ ป้าไม่รู้จักหรอก อ๋อ
แล้วรถป้าเหรอครับ รถป้าค่ะ
แต่เขามานอนแต่เมื่อไหร่อะป้า ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับแล้วปลุกเขาหรือยังครับปลุกเขาแล้วไม่ตื่นเหรอ
ปลุกเขาไม่ลุกไม่ตื่นแล้วเขาก็ด่าไม่หยุดเลยเนี่ย
คนที่นอนอยู่เนี่ยคุณผู้ชมชื่อป้านิงนะ
ส่วนผู้หญิงที่เดินอยู่ทางขวากางเกงขาสั้นสีม่วงอันนั้น

แหม่มหัวเสียเลยฮะเพราะผู้หญิงเมารายนี้ป้านิงเนี่ยนะ
จู่ก็ขึ้นมานอนท้ายรถกระบะเธอรู้จักก็ไม่รู้จักฮะ
เป็นกระบะทะเบียนหกหกเก้าหกกรุงเทพบอกซะหน่อย
เจ๊แหม่มเขาก็จอดอยู่หน้าร้านขายของชำในซอยสัตหีบสุขุมวิทสี่สิบเอ็ด
เอาละเอาละมาแล้วป้านิงป้านิงยกมือได้สติแล้วฮะป้านิงเนี่ยยังจำตัวเองได้
ชื่อป้านิงอายุหกสิบห้าปีเอาป้ามาทำอะไรป้านิงป้าบอก
มาหาผัว มาตามหาผัวในซอยนี้ เดี๋ยวนะคือคือคือยังไง
คือป้าแกมีผัวอยู่แต่อันนี้ที่ป้าเล่านะ
แต่ผัวแกน่าจะมาอยู่ในซอยนี้มาทำอะไรไม่รู้แหละ ค่ะ
จะมาตามปรากฏป้าหาไม่เจอโอ้เศร้าหาผัวไม่เจอทำยังไง
ซื้อเหล้าขาวสี่สิบดีกรีมาซดย้อมใจ ซดไปซดมาภาพตัดครับ โอ้โห
พี่ปุ้ยฮะภาพตัดปุ๊บป้านิงว่ายังไงบ้างเอาฟังหน่อย
ไปเมาไหนมาครับ ไม่อันนี้อันนี้มันรถคนอื่นเขานะป้า
ป้าอยู่ในบ้านอะ ตามหาสามี อ๋อ อ๋อป้าตามหาสามีเหรอ
สามีหายไปกี่วันแล้วจ๊ะ เขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านมา
แล้วทีนี้ป้าก็เลยรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ จำบ้านตัวเองได้ไหมครับ
บ้านอยู่ซอยไหน บ้านอยู่ซอยไหนครับ ไปไหนมาเนี่ย อยู่ซอยอะไร
ป้าไม่ได้เมาหย่ำไปขนาดที่ว่า มาซื้อเหล้าเข้ากินแล้วตัวเองต้องมาย้ำฉายเป็น ผู้หญิงที่ไม่มีอนาคตเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เอาแล้วบ้านอยู่ไหนล่ะป้าบอก
จับใจความได้ไหมคุณผู้ชม เออป้าบอกป้าก็ไม่ได้เมาหยำเปถึงขนาดไปซื้อเหล้าเขามา แปลว่าอะไรนะ
แล้วก็ไม่รู้อนาคตตัวเองอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมฮะ หลักๆก็เมาพอสมควรเลยนะป้าหนิงนะ อ่า
เบื้องต้นครับตำรวจก็โอ้นี่ฉุดให้ฉุดป้านิงลุกป้านิงลุก ค่ะ
พาไปนอนที่โรงพักก่อนครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็รอให้ป้านิงเนี่ยสั่งเมา
เดี๋ยวรอจำบ้านได้คือเมื่อกี้ถามดู ป้าป้าบ้านป้าอยู่ไหน อืม
ไม่ตอบด้วยนะ คือคือไม่ได้บอกว่าบ้านอยู่ซอยไหนด้วย อ้าว
แต่เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะพาส่งกลับบ้านครับหรือว่าถ้าญาติป้าเขาเห็นข่าวอยู่
มารับป้าได้นะที่สพสัตหิบไม่แน่ป่านนี้อาจจะกลับบ้านแล้วก็ได้นะ
น่าเป็นห่วงนะน่าเป็นห่วงนะเมาแบบแบบนี้ ค่ะ เมาแล้วภาพตัดนะ